ผู้ชายคนนึงหายออกจากบ้านไปไปเป็นปีแล้วค่ะ
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะไปเจอเป็นโครงกระดูก
ทีนี้ก่อนที่จะเจอเป็นโครงกระดูกนะทั้งพ่อแล้วก็ลูกชายของคนตายเนี่ยเคยฝัน
เคยฝันว่าคนตายมาหาแล้วก็บอกว่าหนาว
เนี่ยยังไม่เจอตัวจนมาเจอตัวเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าปีแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุดรค่ะตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบ
เจอเป็นโครงกระดูกมนุษย์อยู่ที่โรงศรีร้างในหมู่บ้านพรสวรรค์
ที่ตำบลหนองนาคำที่อุดรเนี่ยนะคะ
แล้วสภาพเนี่ยลักษณะคือโครงกระดูกสวมเสื้อ
ลายพรางสีเขียวกางเกงขาสั้นสีดำใส่รองเท้าแตะ
แล้วก็มีเชือกเป็นเชือกมัดท่อนเหล็กยาวหนึ่งฟุต

อยู่บนพื้นเป็นพื้นปูนลานตากข้าว
แล้วก็เจอพวกเลื่อยตัดเหล็กเจอสายไฟ
ซึ่งจากการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาเป็นปีแล้วนะคะ
ทีนี้น้องสาวของคนตายคือนางสาวอมรรัฐบุญศรีมา
เดินทางมาดูโครงกระดูกแล้วก็เชื่อเลยว่าเนี่ยคือโครงกระดูกของพี่ชาย
พี่ชายคือนายอิตบุญศรีอายุสามสิบแปดปี
น้องสาวบอกว่าพี่ของเธอเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่มีนาคมปีแล้ว
จำได้เลยว่าเนี่ยต้องเป็นพี่ชายแน่
เพราะนี่คือเสื้อลายพรางที่พี่ชายชอบใส่
น้องสาวบอกด้วยนะก่อนหน้านี้พ่อแล้วก็ลูกของพี่ชายเนี่ยฝัน
ฝันเหมือนกันเลยว่าตัวในอิตเนี่ยมาหาในฝัน
แล้วสิ่งที่นายอิตบอกในฝันคือนายอิตบอกว่าหนาว
ออกไปไม่ได้มารับกลับบ้านหน่อย
ซึ่งตอนนั้นทั้งพ่อแล้วก็ลูกชาย
ไม่รู้เลยว่าจะไปตามหาตัวในอีที่ไหน
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเอาฟังเสียงน้องสาวหน่อยค่ะ ตัวหนูไม่ได้ฝันหรอกค่ะแต่พ่อ พ่อก็ฝันลูกชายแกก็ฝัน มาพากลับบ้านทีเถอะบอกว่าหนาว ฝันนานหรือยัง
ตั้งแต่ใหม่แล้วค่ะแต่ช่วงนี้ก็คือ ก็ไม่ได้ตามหากันแล้วก็เลยปล่อยผ่านจนจนอยู่ดีมีคนมา เนี่ยอยู่ดีๆไปเจอเจอเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
จากมีนาคมปีที่แล้วที่หายตัวไปเป็นปีกว่าแล้ว
ซึ่งตัวน้องสาวบอกว่าพี่ชายทำงานรับจ้างทั่วไป
แล้วก็พี่ชายเป็นพ่อม่ายมีลูกคนนึง
วันที่เกิดเหตุพี่ไปเที่ยวเล่นบ้านเพื่อน

ครอบครัวพยายามตามหาค่ะถามเพื่อนของพี่ชายทุกคนเลย
แต่ทุกคนบอกเหมือนกันไม่รู้ว่าอยู่ไหนไม่มีใครเห็นเลย
ดังนั้นครอบครัวก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองอุดรธานีนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็สันนิษฐานว่าตัวในอิตเนี่ย
อาจจะแอบเข้ามาในโรงศรีร้างแห่งนี้
เพื่อที่จะตัดสายไฟอาจจะเอาสายไฟไปชั่งกิโลขาย
แต่ทีนี้คงจะพลาดท่าตกลงมาได้รับบาดเจ็บหมดสติ

แล้วก็เสียชีวิตมาเป็นปีแล้วเหลือแต่โครงกระดูกแบบนี้

หลังจากนั้นก็จะส่งมอบศพให้กับญาติเพื่อทำพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ